วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีตัวเลขเพิ่มขึ้นเพียงแค่หนึ่งรายนะครับ
ทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบหก ราย แล้วก็หายป่วยไปแล้วนะครับ
ราย และวันนี้มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งรายครับ
แล้วก็ทำให้ตอนนี้นะครับการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้า รายทั้งหมดนะครับ
วันนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
ซึ่งเป็นถือว่าเป็นนายทะเบียนของด้านการเกษตร ได้รวบรวมมาทั้งเจ็ด
ฐานข้อมูลนั้นเข้ามาทำความตรวจสอบความซ้ำซ้อนความเป็นเกษตรกร ของเกษตรกรทั้งหมด
แล้วก็ได้ส่งข้อมูลฐานข้อมูลของเกษตรกร ซึ่งมีประมาณแปดล้าน แปดจุดสาม ล้าน ให้กระทรวงการคลัง
ซึ่งจะขอให้กระทรวงการคลังได้ช่วยตรวจสอบความซ้ำซ้อนในเรื่องของมาตรการต่างๆ
ที่กระทรวงการคลังได้ดำเนินการช่วยเหลืออยู่เพื่อจะได้ไม่ซ้ำซ้อนกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราตามกันต่อนะคะวันนี้ในช่วงของรายการจะเป็นคนที่สังกัดสองกลุ่มการเยียวยาด้วยกันนะคะ
คือกลุ่มแรกคนที่เป็นข้อมูลในฐานข้อมูลเราไม่ทิ้งกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ
ก็คือกลุ่มของเกษตรกรเกษตรกรเนี่ยจะจะมีคำถามแตกต่างกันค่อนข้างมาก
แล้วก็หลายกลุ่มนะคะเพราะว่าเกษตรก็จะมีหลายแบบหลายประเภทนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นค่ะในช่วงแรกของรายการเราไปที่โครงการเราไม่ทิ้งกันก่อนเลยนะคะ
วันนี้ที่กระทรวงการคลังไม่ได้มีการตั้งโต๊ะเปิดรับเรื่องร้องเรียนนะคะ
เพราะว่าเป็นวันหยุดราชการนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอีกทีหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะเช็คให้สำหรับข้อมูลในช่วงอีกแค่วันสองวันนะคะ
เพราะว่าคนก็กลัวกันว่าเอ๊ะตกลงพบหมดวันศุกร์นี้แล้วคือไม่รู้ไปที่ไหนแล้ว
คือหมดหมดแล้วทุกอย่างเลยใช่ไหมนะคะการแก้ไขอะไรทุกอย่างไม่ได้เลยใช่ไหม
แล้วก็มีข่าวโผล่ออกมาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีรอบสอง
เพราะบางคนบอกว่ายังลงทะเบียนไม่ทันเลยตั้งแต่ตอนนู้นที่เขาปิดลงทะเบียนไป
มีรอบสองไหมมีกลุ่มขยายไหมสายแรกค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ
ผู้อำนวยการลวรนแสงสนิทผอสวัสดีค่ะ

ผอคะตกลงว่า เราเอาวันที่แปดคือวันศุกร์นี้เป็นเกณฑ์ก่อนนะคะ
วันที่แปดนี้เนี่ยจะไม่ได้แปลว่าทุกคนถ้าได้สิทธิ์จะได้เงินก้อนแรกบวกก้อนที่สองใช่ไหมคะ
ครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ระบบการคัดกรองเนี่ยนะครับมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วทั้งหมด สิบสองล้านแป
ในจำนวนนี้ สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ จะมีการโอนเงินให้ภายในวันศุกร์นี้คือวันที่ แปด ครับ
แล้วที่เหลือก็ เชิญค่ะ ที่เหลือ ที่เหลืออีก หนึ่งจุดแปด ล้านคนก็จะโอนในต้นสัปดาห์หน้านะครับก็คงจะครบ สิบสองล้านแปดแสนคนครับ
ถ้าเอาอย่างนี้ค่ะถ้าเรียนใช้เกณฑ์แบบนี้นะคะถ้าคนที่ได้ผ่านเกณฑ์ได้สิทธิ์นี้
เงินก้อนแรกซึ่งในวงเล็บก็คือบวกก้อนที่สองนะคะเพราะว่ามันขึ้นพฤษภาคมแล้ว
คนที่ได้จะได้เงินของตัวเองภายในสัปดาห์หน้าแน่นอนทุกคนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือใน สิบสองล้านแปดแสนคน เงินจะถูกจัดสรรให้ท่านภายในสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญว่าบางทีเอาเงินเข้าบัญชีให้ท่านไม่ได้
ใช่เรื่องนี้คือยังไงดีคะผอ.
ก็อย่างนี้ครับคือผมเรียนคุณจอมขวัญว่าจำนวนผู้ที่มาร้องเรียนที่กระทรวงการคลัง
ในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราประมวลผลได้อย่างนี้ครับว่าปัญหาใหญ่ๆเนี่ยมีอยู่สองเรื่อง
ค่ะ นะครับเรื่องแรกเลยคือเงินไม่เข้าบัญชีทำยังไงนะครับ
บอกว่าผ่านเกณฑ์แล้วล่ะแต่นั่งรอเงินอยู่แต่ว่าเงินไม่เข้าใช่ไหมครับ
ได้รับสถานะว่าให้ไปเปลี่ยนบัญชีบางทีก็ทำรายการต่อไม่ได้

ก็ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในกรณีที่บัญชีไม่ตรง
แล้วเราไม่สามารถนำเงินใส่ท่านได้นะครับ

ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีการดึงคืนให้ไม่ได้
ก็เอาคืนกลับมาไม่คืนนะครับเป็นของท่าน
จะหาทางส่งให้ท่านให้ได้นะครับ
ทีนี้ท่านสามารถเข้าไปเปลี่ยนแก้ไขบัญชีได้
ที่ปุ่มสีเหลืองเนี่ยนะครับได้ครั้งหนึ่งนะครับ

เงินก็เข้าบัญชีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่มีหลายท่านเหมือนกันครับที่แก้ไขแล้วก็ยังผิดอยู่
ทีนี้จะไปทำอะไรต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
แค่นี้พอและไม่ต้องทำอย่างอื่นอีกนะครับ
ระบบจะมีการโอนเงินเช็คให้ท่านทุกวันอังคาร
สำหรับบัญชีที่โอนให้แล้วไม่สำเร็จใช่ไหมครับทุกวันอังคารจะกลับมาโอนให้ใหม่โอนให้ใหม่
ถ้ามีพร้อมเพย์ก็จะสะดวกจะเข้าตรงได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าใครแก้แล้วได้ไม่มีปัญหานะคะ
แต่ถ้าแก้แล้วไม่ได้ให้เลือกเป็นทางใหม่เลยคือเป็นพร้อมเพย์ไป

ถูกต้องครับพร้อมเพย์แล้วก็ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ
แล้วไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับรอรับเงินเลย
ซึ่งในส่วนของคนกลุ่มนี้มีอยู่เยอะไหมคะผอ.
ก็มีอยู่เท่าที่ผมตรวจสอบก็มีเป็นหลักแสนนะครับ
แล้วแต่ละคนน่าจะได้รับคำแนะนำไปหมดแล้วถูกไหมคะ
ถูกครับเราก็พยายามจะสื่อสารทุกช่องทางนะครับว่าว่าวันนี้คนที่ผ่านเกณฑ์แล้วเงินยังไม่ได้เนี่ยนะครับ
ผมว่าผูกพร้อมเพย์จะได้เงินเร็วที่สุดครับ
โดยกลุ่มที่เป็นหลักแสนที่เราบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการคือได้สิทธิ์แต่ว่าเอาเงินเข้าบัญชีไม่ได้เนี่ย
ซึ่งแม้ว่าจะเป็นหลักแสนเนี่ยนะคะคิดว่าจะแก้ไขหมายถึงว่าทั้งทางทางประชาชนด้วยทั้งทางกระทรวงคลังด้วยเนี่ย
น่าจะแก้ไขร่วมกันแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าไหมคะผอ.
คือถ้าท่านเดินไปพร้อมเพย์นะครับผมว่าจบหมดเลยครับสัปดาห์หน้านี้จบหมดนะครับ
แล้วก็จนถึงตอนนี้นะคะคือถ้าความเข้าใจของเราตอนนี้ที่เราฟังมาเนี่ยตอนแรกคิดว่าทุกอย่างจะต้องจบภายในวันศุกร์นี้
ซึ่งภายในวันศุกร์นี้มันจะเป็นวันจบของอะไรบ้างคะผอ.

ภายในสัปดาห์หน้านอกเหนือจากการรอรับโอนเงินแล้ว

หรือว่ารักษณะของคนกลุ่มไหนอีก

ล้านเก้าแสนคนท่านตอบกลับมาเรียบร้อยแล้ว

ว่าท่านจะเป็นได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์
อันนี้ขอความกรุณาท่านช่วยช่วยกลับมาตอบคำถาม

มีอีกกลุ่มไหมคะที่ต้องรอภายในสัปดาห์หน้า

อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ลงพื้นที่
ไปพบกับผู้พิทักษิตนะครับอันนี้ก็ตอนนี้ผู้พิทักษิตก็ยังมีงานค้างอยู่ประมาณสัก
แสนรายก็จะเร่งทำให้เสร็จครับ เพราะฉะนั้น
กลุ่มรวมกันประมาณสักล้านสองล้านสามภายในสัปดาห์หน้าน่าจะเบ็ดเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะผอ น่าจะชัดเจนแล้วก็รวมกับบัญชีที่ที่อยากจะโอนให้ท่านและท่านยังรับไม่ได้
อยากจะจัดการตรงนี้ให้เสร็จโดยเร็วเลยครับเพราะท่านผ่านเกณฑ์ตั้งนานแล้วนะครับ อืมเอ่อแล้ว
แล้วถ้าสมมุติเราจะใช้คำบอกว่าทุกอย่างเนี่ย
คือประชาชนจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเกี่ยวกับโครงการนี้
ว่าจะเพิ่มเติมสมัครใหม่กดปุ่มใดก็แล้วแต่
น่าจะจบที่ภายในวันที่เท่าไหร่คะ
คืออย่างแรกเลยคือเราปิดรับลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ปิดไปแล้วนะครับ
เพิ่มเติมใหม่ไม่ได้แล้วนะครับเราจะปิดการทบทวนสิทธิ
นะครับ วันอาทิตย์นี้วันที่ สิบ เวลาเที่ยงคืนครับ
อันนี้ทบทวนสิทธิ์จะปิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอีกสัปดาห์หน้านี้เราจะเคลียร์ที่
ที่ตำรวจทบทวนสิทธิ์ทั้งหมดกับผู้พิทักษ์สิทธิ์จะต้องเจอกันให้ได้ให้หมดครับ
เพราะฉะนั้นภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ย
บวกจากตอนนี้ที่ผ่านแล้ว สิบสองล้านแปดแสนคนไปไปอีกประมาณเท่าไหร่คะ
คือตอนนี้เรามีสิ่งที่ต้องทำการบ้านเพิ่มประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ
ที่จะต้องไปตามหกแสนเป็นหกแสนที่ขอให้ท่านกลับมากรอกข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
แสนคือลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์นั้นสองแสนอีกหนึ่งล้านสองแสนเนี่ย
จะกลับมาอีกกี่ท่านก็พร้อมจะเป็นสีเขียวที่ผ่านเกณฑ์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะผอคะเรียนขออนุญาตให้รบกวนผอลองฟังเรียนลองสรุปอีกทีนึง
เพราะตัวเลขมันเยอะเอาเอาตัวประชาชนเป็นหลักก่อนกันแล้วกันนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยคน สิบสองล้านแปดแสนคนเนี่ยผ่านรับสิทธิ์แล้วนะคะ
แล้วก็จะโอนให้เสร็จสิบเอ็ดล้านคนภายในวันศุกร์นี้นะคะ
แล้วก็อีกประมาณล้านแปดคนเนี่ยน่าจะโอนให้เบ็ดเสร็จจนจบเนี่ยได้ภายในสัปดาห์หน้าทั้งหมด
แต่ว่าสิ่งที่ยังคาราคาซังอยู่ประมาณล้านสองคนเนี่ยนะคะ
คือเป็นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหกแสนแล้วก็อีกหกแสนเนี่ยคือ
คนที่ต้องรอให้ผู้พิทักษิตของทางการลงไป
เพื่อพิสูจน์ในการรับสิทธิ์นี้ถูกต้องไหมคะ

แล้วก็ส่วนของงานลงทะเบียนที่ลงทะเบียนรอบแรกไป

แต่สิบพฤษภาคมนี้ค่ะวันอาทิตย์เที่ยงคืนนี้เนี่ย

ก็จะปิดเที่ยงคืนวันอาทิตย์นี้อย่างนี้นะคะ

ทีนี้ค่ะตกลงแล้วทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำกันมา

เรียนตีว่าจบสัปดาห์หน้าก็แล้วกัน
หลังจากนั้นจะมีกลุ่มไหนที่จะเข้านิยามของเราไม่ทิ้งกัน
แล้วเข้ารักษณะเปิดเป็นรอบสอง
หรือเปิดเพิ่มเติมให้คนกลุ่มใหม่ไหมคะ
คือตอนนี้ ลงทะเบียนใหม่นี่ยังไม่มีนโยบายที่จะเปิดนะครับ

แต่ว่ามีกลุ่มหนึ่งครับซึ่ง มีจำนวนเยอะพอสมควรนะครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนรายเนี่ยนะครับ

อันนี้ก็คือหนึ่งในข้อมูลที่เราได้จากการร้องเรียนที่พี่พี่น้องประชาชนมาที่กระทรวงการคลังนะครับ

ลงบัญชีไม่ตรงบัญชีไม่ถูกต้องทำอย่างไรนะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่เหมือนกันก็คือ
ลงทะเบียนไม่สำเร็จตั้งแต่ต้นเลย
ที่ที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ต้นที่ว่า

ชื่อไม่ตรงหรือนามสกุลไม่ตรงสะกดผิดอย่างนี้นะครับ
ถ้าจากฐานข้อมูลเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านรายนะครับ
แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าต้องไปตรวจสอบซ้ำครับว่ามีจำนวนที่ซ้ำซ้อนไหม
แล้วก็ถูกต้องจริงสักกี่รายนะครับ
แต่ว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านที่เราเห็นในเบื้องต้นเนี่ย
กลุ่มนี้ยังไม่ได้ถูกคัดกรองเข้ามาในระบบเราไม่ทิ้งกันเลยนะครับ
เพราะท่านไม่ผ่านตั้งแต่ด่านแรกเลยนะครับ
เอ่อลองยกตัวอย่างได้ไหมคะผอคนที่อยู่ในล้านเจ็ดเนี่ย
จะเป็นลักษณะไหนที่ลงไม่ได้ตั้งแต่แรกคะ
เสร็จเรียบร้อยด่านแรกที่จะไปเจอเลยเนี่ยคือ
ฐานข้อมูลของกรมการปกครองของบัตรประชาชน
ว่าท่านมีตัวตนจริงไหมถูกต้องจริงไหม
ชื่อนายกนามสกุลขออย่างนี้นะครับ
วันเดือนปีเกิดอะไรที่อย่างตรงตามฐานข้อมูลของการปกครอง
เพื่อเราจะได้มั่นใจว่าท่านเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริง
อันนี้มีคนไม่ผ่านขั้นตอนนี้หนึ่งล้านกว่าคน
คือเข้ารักษณะไหนคะคือบัตรประชาชนหมดอายุหรือว่ายังไงคะ
หรือด้วยครับส่วนใหญ่เป็นสะกดผิดครับสะกดผิด
สะกดผิดนี่เยอะที่สุดเลยนะครับเช่นนามสกุลมีจุด
มีเว้นวรรคมีณอย่างเงี้ยสมมตินะครับ หรือสระเอสระแอที่ที่เราเห็นนะครับ
หรือคำนำหน้าชื่อมีนายมีนางมาด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยมาใช้การทบทวนสิทธิ์ไหมคะ?
ท่านยังไม่ได้เข้ากระบวนการเลยตั้งแต่ต้นเลยครับ
อ๋อ โอ้โหแล้วอย่างนี้เขาเขาไปรวมตัวกันหรือยังไงกันที่ไหนคะ
คนล้านเจ็ดนี่ถ้าสมมุติเจอปัญหาเดียวกันแบบนี้นี่ถือเป็นปัญหาหลักอันหนึ่งเลยนะคะ
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มาที่กระทรวงการคลังนะครับอัน นี้เรารับทราบปัญหาแล้วครับค่ะค่ะ
แล้วก็จะนำ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเนี่ยครับกลับมาทบทวนดูครับ
ว่าท่านผิดพลาดในขั้นตอนไหนอย่างไรแล้วเราจะ ทำการ ดูแลเยียวยาท่านได้อย่างไร

แต่อันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการเปิดสิทธิ์ให้คนกลุ่มใหม่ใช่ไหมครับ
เป็นคนกลุ่มที่ที่คาดว่าคงได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันนั่นแหละ
แต่อาจจะผิดพลาดในแง่ของเรื่องของเอกสารการกรอกใดก็แล้วแต่เกือบเกือบสองล้านคน
ก็เป็นไปได้นะครับก็อันนี้เราจะกลับมาดูให้นะครับจะไม่ทิ้งจะไม่ทิ้งใครครับ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของกรุงเทพเนี่ยนะคะกรุงเทพเนี่ยทุกคนก็จะมารวมตัวกัน
ฉันใช้คำว่ากระทรวงการคลังกันแล้วกันแต่ว่าทราบว่าเปลี่ยนที่ไปใกล้แล้วก็สะดวกกว่านะคะ
ที่กระทรวงการคลังส่วนกลางทีนี้ในต่างจังหวัดเองเนี่ย
ใช้ใช้พื้นที่ของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดถูกไหมคะผอ.

โดยที่ศูนย์ดำรงธรรมของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะก็จะรับจนเสร็จสิ้นเนี่ยภายในวันศุกร์นี้เช่นเดียวกันไหมคะ
อันนี้ผมว่าศูนย์ดำรงธรรมท่านสามารถไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ผมเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ครับว่า
ปัญหาหลักคือสองเรื่องที่เราเจอแล้ว คืออันที่หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านใช่ไหมครับที่ท่านลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้กลับมาดูแลท่านให้หมดนะครับ จะกลับไปดูให้ อันนี้ผมว่า จะทำให้ท่านคลายความกังวลไปเยอะนะครับค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่บัญชีไม่ตรงแล้วเงินเข้าไม่ได้ อันนี้ครับก็แนะนำถ้าเกิดท่านท่านไปที่พร้อมเพย์ไป
ผูกไปเปิดพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ อันนั้นผมว่า ปัญหานี้ก็น่าจะได้ข้อยุตินะครับ ค่ะ
ทีนี้อาจจะไม่ต้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือมาที่กระทรวงการคลังก็ได้ครับ
สองปัญหานี้คือสองปัญหาหลักเลยครับ

สำหรับส่วนใหญ่คนที่ไปเจอเจ้าหน้าที่แบบเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ
ทีนี้ผอคะมันมีข่าวออกมาว่าตั้งแต่มติคอรมอยี่สิบแปดเมษายน
ที่พูดถึงเรื่องของคนที่สังกัดกองทุนการออมแห่งชาติ
อันนี้ตกลงเนื้อหาจริงที่คุยกันในคอลโมมัน
มันเกี่ยวข้องอะไรกับเงินเยียวยาโควิดไหมคะ

ผมว่าไม่มีนะครับถ้ามติคอรมอของ ยี่สิบแปด นี่เป็นเรื่องของการที่เรา
เตรียมเงินไว้สำหรับจ่ายเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์สูงที่สุด สิบหก ล้านคนนะครับ

แต่ผมเข้าใจว่ากอชคงจะไปประเมินดูครับว่า
คนกลุ่มนี้คือคนที่ประกอบอาชีพอิสระใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายเป็นฐานข้อมูลของกอชเองนะครับ
นั้นผมว่าน่าจะเชื่อมโยงตรงนี้แต่ว่าไม่ได้มีมติครม.อะไรพิเศษเพื่อรองรับนะครับ เพราะ
เพราะจริงแล้วเนี่ยถ้าดูถ้าดูกลุ่มคนที่ที่จะเข้าเข้าไปอยู่ในกอชเนี่ยนะคะ
คือก็เป็นคนกลุ่มที่จริงแล้วเป็นงานของเราไม่ทิ้งกันนั่นแหละใช่ไหมคะท่าน

นับวันทำงานกันแล้วกันนะคะทีนี้อย่างที่บอกว่าเหลือสองกลุ่มนะคะ
คุณผู้ชมย้ำให้ผอก็คือว่ากลุ่มของคนที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของบัญชีอันนี้รีบไปจัดการนะคะก็ช่วยช่วยกันนะคะ
สิทธิ์ของเราด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็คนอีกกลุ่มหนึ่งประมาณล้านเจ็ดแสนคนเนี่ยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวให้รอฟังข่าวเพราะน่าจะมีความคืบหน้าออกมาว่าเป็นแบบไหนนะคะ
ทีนี้ณตอนนี้ยังไม่ได้มีโครงการอะไรที่จะเปิดเพิ่มเติมจากเราไม่ทิ้งกัน
เช่นอาจจะมีกลุ่มนี้บวกเข้ามาเพิ่มเข้ามามีรอบสองคือยังไม่มี
อย่างนี้คือยืนยันแล้วนะคะคุณผู้ชมทีนี้สุดท้ายค่ะผอให้ให้พูดปิดท้ายหน่อย
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะงานหนักกับวันศุกร์นะคะพระหัสศุกร์นี้จะงานหนักเลย
มีอะไรบ้างที่คิดว่าประชาชนควรจะทำภายในสองวันนี้แล้วจะได้กับประโยชน์กับสิทธิ์ของตัวเองคะ
ครับอย่างแรกเลยครับถ้าเป็นเรื่องของบัญชีนะครับมีปัญหาเรื่องบัญชีแก้ไขบัญชีบัญชีไม่ถูกต้อง
แล้วก็ ทำพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับบัตรประชาชน
อันนี้แก้ปัญหาทุกอย่างหมดจบนะครับเงินและนั่งรอเงินเข้าครับ
อันนี้นะครับอันนี้มาที่กระทรวงกระทรวงก็ผูกพร้อมเพย์ให้ท่านไม่ได้
นะครับอันนี้ขอความกรุณาท่านไปธนาคารดีกว่าครับอันนี้นะครับถูกพร้อมเพย์
ปัญหานี้จบนะครับส่วนปัญหาที่ท่านกังวลว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จแล้วจะถูก
ตัดสิทธิ์อย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็เรียนว่ากระทรวงการคลังรับทราบปัญหานี้แล้วนะครับ
จะกลับไปดูทั้ง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนให้ทั้งหมดเลยครับท่านท่านอาจจะไม่ต้องมาก็ได้นะครับ
วันนี้รับทราบปัญหาตรงนี้แล้วนะครับในเรื่องนี้ครับ ให้เป็นรอฟังข่าว
เพราะเดี๋ยวนักข่าวตามให้ด้วยนะคะยังไงขอบคุณผอมากสำหรับวันนี้นะคะ
ครับยินดีครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวสองช่วงที่เหลือของรายการนะคะ
จะไปที่พี่น้องเกษตรกรทั้งสองเบรกเลยสักครู่ค่ะ
ใหม่สแนคแจ็ครสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นและรสกุ้งคั่วพริกเกลือ
อร่อย ลองเลย ดื่มไวตามิ้ลค์เติมโปรตีน อิ่มสบายท้อง
คุณผู้ชมคะมาคุยเรื่องของเกษตรกรกันนะคะเราคุยกันกับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ท่านประหลัดอนันต์สุวรรณรัฐสวัสดีค่ะท่านประหลัด
สวัสดีครับผม ค่ะสวัสดีค่ะท่านขางานตอนนี้น่าจะถือว่าเข้าลักษณะเรียบร้อยเป็นไปตามแผนใช่ไหมคะ
สำหรับเกษตรกร ก็เป็นไปตามแผนฮะก็ก็มีขลุกขลักบ้างเป็นธรรมดา ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยตั้งแต่มติคอรมอออกมาเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกร
ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับผม โควิดค่ะ
ตั้งแต่วันวันที่ยี่สิบแปดนะฮะ ครับผมและทางกระทรวงเกษตรเองตอนนี้เนี่ย ค่ะ
ได้รวบรวมบัญชีเกษตรกรจากหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ย
ทั้งของกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ กรมหม่อนไหม
การยางแห่งประเทศไทยสำนักงานอ้อยและน้ำตาล แล้วก็การยาสูบ ค่ะ
รวบรวมมาทั้งหมดแล้วก็ให้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรซึ่งเป็นนายทะเบียนเกษตรเนี่ย
เอามาตรวจสอบความซ้ำซ้อน ซึ่งวันนี้พอเราตรวจสอบความซ้ำซ้อน
แล้วก็ส่งไปให้ กระทรวงการคลังเขาช่วยตรวจสอบความซ้ำซ้อน
ในเรื่องของไม่ไม่ทิ้งกันในเรื่องของผู้ได้รับสวัสดิการของ
ข้าราชการบำนาญในเรื่องของประกันสังคม ก็ตอนนี้ให้ทางกระทรวงการคลัง ค่ะ
ให้เมื่อสกรีนให้เสร็จเนี่ยก็จะส่งข้อมูลให้ธกส.
ธกสจะเป็นผู้จ่ายเงินเข้าบัญชี ซึ่ง ทางธกสเองก็จะ อืม
ขึ้นเว็บไซต์ของธกสถ้าคนที่ไม่มีบัญชีของธกสเนี่ย
ก็สามารถแจ้งบัญชีธนาคารอื่นก็ได้ ฮะ อ่า
ก็ขอให้แจ้งเลขบัญชีเข้ามาในระบบเพราะว่าตอนที่เราขึ้นบัญชีเกษตรกรเนี่ยค่ะ
ถ้ากลุ่มเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะมีบัญชีธกสอยู่แล้ว ค่ะท่านท่านปลัดคะ
ดิฉันได้ยินเสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บนี่ที่บ้านท่านประหลัดใช่ไหมคะ อ่าใช่ใช่ โอเค
นี่ฉันก็เอ๊ะสัญญาณจากไหน ไม่เป็นไรค่ะท่านดีค่ะ
รื่นรมดีค่ะท่านเพราะว่าเราคุยเรื่องเครียดกันนะคะ
คนเดือดร้อนเยอะนะคะทีนี้ แต่ผมฟังสัญญาณจากคุณจอมขวัญไม่ค่อยชัด
เหรอคะท่านค่ะถ้าจอมขวัญถามแล้วไม่ชัดเดี๋ยวท่านประหลัดบอกให้ถามอีกทีได้นะคะ
ครับผม ค่ะอะเน้นถามแบบนี้ก่อน ค่ะท่านเชิญค่ะ ครับผมครับ
อะคืออย่างนี้ค่ะถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะคนที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาในฐานะเกษตรกรเนี่ย
ตามข่าวบอกมีสิบล้านครัวเรือนตัวเลขถูกนะคะ
ครับผม ประมาณสิบล้านครัวเรือนครับผม แต่ทีนี้ค่ะสิบล้านครัวเรือนที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ถ้าตามข่าวก็คือใช้เงินประมาณ สัญญาณเสียงมัน เสียงมันหาย สัญญาณขาดใช่ไหมคะ
หายหายครับ ครับผม ไม่เป็นไรท่านท่านปลัดขางั้นเดี๋ยวขออนุญาตตัดสายท่านตอนนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวขอโทรกลับเลยทันทีนะคะขออนุญาตท่านประหลัดตอนนี้นะคะค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยค้างกันไว้คือข่าวเนี่ยออกมาว่าเงิน
วงเงินที่เตรียมไว้สำหรับคนที่สังกัดเป็นพี่น้องเกษตรกรในทุกในทุกลักษณะเนี่ยนะคะ
จะอยู่ที่ประมาณสิบล้านครัวเรือนเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาแจกแจงกันว่าคำว่าสิบล้านครัวเรือน
แปลว่าครัวเรือนสำหรับเกษตรกรกลุ่มไหนแปลว่าหัวหน้าครัวเรือน
คือหมายถึงบุคคลหนึ่งคนเนี่ยสำหรับเกษตรกรกลุ่มไหนนะคะ
เงินที่เตรียมไว้หนึ่งล้านห้าแสนล้านบาทที่ว่านี้เนี่ยนะคะคาดว่าจะเริ่มจ่ายได้เนี่ยภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับเป็นวันที่เขาขีดเส้นให้มีการลงทะเบียนนะคะ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านประหลัดบอกเนี่ยคือลักษณะของการลงทะเบียนจะแตกต่างกันไปนะคะ
เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยถ้าสมมุติเราแบ่งลักษณะจะมีสาม สามประเภทใหญ่ๆนะคะ
ก็จะเป็นพืชนะคะเป็นประสุทธิ์แล้วก็เป็นประมง
ทีนี้พอมาแจกแจงแบบย่อยลงมาอีกก็จะมีทั้งคนที่เป็นพี่น้องชาวนานะคะ
ก็ขึ้นกับกรมส่งเสริมการเกษตรไร่อ้อยนะคะ
ชาวไร่อ้อยก็จะขึ้นกับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล
อันนี้สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะไร่ยาสูบ
ยาสูบก็ขึ้นกับการยาสูบแห่งประเทศไทยกระทรวงคลังนะคะ
แล้วก็จะมีเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านประหลัดไล่มาอีกก็คือปลูกหม่อนไหมนะคะกรมหม่อนไหม
ยางพารานะคะก็คือการยางแห่งประเทศไทยประสุทธิ์กรมประสุทธิ์
แล้วก็ประมงกรมประมงอันนี้คือเรียนไล่เลียงมาจากข่าวนะคะ

สัญญาณ ชัดเจน สัญญาณมันขาดขาดหายหายครับ
อ่ายังขาดขาดหายหายอยู่ใช่ไหมคะ

งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสัญญาณแบบโทรคุยกันแล้วกันค่ะท่าน
ครับครับผม ขออนุญาต

แล้วเดี๋ยวโทรเป็นสายโทรศัพท์ธรรมดาค่ะท่านค่ะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของทางชาวนาเนี่ยนะคะ
ก่อนอันนี้เราได้คุยกับกรมส่งเสริมการเกษตรไป
เวลาเราพูดถึงว่าผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะคะ

แต่เวลาเขาขึ้นทะเบียนเขาขึ้นที่หัวหน้าครัวเรือนเป็นชื่อขึ้น
และในนั้นก็จะมีการบอกว่ามีใครที่ช่วยทำเกษตรในบ้านนั้นบ้าง
แต่ว่าเวลาจ่ายไม่ได้จ่ายครบทุกคนในบ้านนะคะ
คือเวลาจ่ายคือให้คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
แล้วที่ทำเป็นพี่น้องชาวนาเนี่ยนะคะ

แปลว่าบุคคลไม่ได้นับหัวคนนะคะ
แต่นับตัวบุคคลหนึ่งเดียวของบ้านนั้น
แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของเรื่องของยางพารา
ยางพาราถ้าดูตามข่าวเนี่ยนับบุคคลหมดเลยนะคะ

คือลักษณะการนับเป็นรายบุคคล
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นว่าเวลาลงทะเบียนต้องลงแบบไหน
ลงแล้วคนนี้ลงแล้วเราต้องไปลงอีกไหม
เราต้องไปลงในฐานะไหนได้แบบไหนนะคะ
เหนือจากนี้ค่ะในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ย
สุดท้ายก็ต้องอยู่ภายในสิบห้าพฤษภาคม

แล้วก็จะเริ่มจ่ายวันแรกก็คงจะเป็นวันที่สิบห้าพฤษภาคมได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะถามประหลัดให้ชัดเจนไปเลยก็คือว่า
คนที่เคยลงทะเบียนไปแล้ว
อันนี้ไม่มีปัญหานะคะถามมาสองรอบแล้ว
แต่คนที่ยังไม่ได้แก้ไขปรับปรุงเลยโดยเฉพาะในปีหกสามนะคะ
หรือว่าคนที่เอ๊ะเพิ่งจะมาเป็นเกษตรกรหน้าใหม่หรือ
เคยลงไว้แล้วแหละแต่ว่าเว้นไปปีสองปีเอ๊ะต้องไปปรับปรุงแก้ไขใหม่เลยไหมคือเหล่านี้ค่ะสำคัญมากซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวรอสักครู่ทีนี้ในส่วนของเกษตรกรนะคะคุณผู้ชม
การจะได้สิทธิ์เนี่ยการไปลงทะเบียนเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนได้หลายช่องทางนะคะ
ส่วนใหญ่จะพูดถึงเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
ซึ่งถ้าสมมุติไม่ถนัดเดี๋ยวถามประหลัดให้

ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะท่าน

ดิฉันไล่แบบนี้เพราะว่ามีทั้งหมดเจ็ดกลุ่มด้วยกันจากข่าว
คือชาวนาชาวไร่อ้อยชาวไร่ยาสูบ
ปลูกหมอนเลี้ยงไหมยางพาราประสุทธิ์ประมงแบบนี้นะคะท่าน

โดยทั้งหมดเนี่ยเป็นงานของกระทรวงเกษตรเว้นแต่ อ้อย
สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลไปสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ

แล้วก็ของไร่ยาสูบคือการยาสูบไปสังกัดที่กระทรวงคลังถูกต้องนะคะ

ทีนี้ของอุตสาหกรรมกับของกระทรวงคลังอันนี้ของเขาทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วฮะคือจริง
เนี่ยกระทรวงเกษตรรวบรวมมาทั้งหมดแล้วครับ ค่ะ
ทีนี้เรียนถามขอความรู้ค่ะท่าน

อย่างที่ฉันคุยกับกรมส่งเสริมการเกษตรบอกว่าเวลาพี่น้องชาวนาขึ้นทะเบียนเนี่ย
เวลาจ่ายเราใช้คำว่าครัวเรือนจริงแต่หมายถึงคือหนึ่งคน
คือนับหนึ่งคนเท่านั้นก็คือหัวหน้าครัวเรือนทีนี้ไปอ่านข่าวเจอของพี่น้องยางพารา
ของยางพารานี่ใครยังไงต้องไปลงทะเบียนแล้วใครยังไงที่ได้สิทธิ์นี้บ้างคะท่าน
ก็ขบวนการขึ้นทะเบียนของการยางแห่งประเทศไทยก็จะมีขบวนการของเขา
ก็ตรงนั้นไม่ได้ใช้ครัวเรือน ก็ต้องมีสวนยางมากกว่า
กี่ไร่ไอ้กี่กี่ต้นต่อไร่ต้องมีขบวนการแล้วก็ของเขาขึ้น
แม้กระทั่งคนกรีดก็ขึ้นได้ขึ้นทะเบียนได้ด้วย
ท่านค่ะถามแทรกถามแทรกนิดเดียวยางพาราเนี่ยมีมีคนกี่กลุ่มที่ต้องไปขึ้นคะ
เจ้าของสวนคนกรีดยางแล้วมีมีคนกลุ่มไหนที่ทำยางพาราต้องไปขึ้นทะเบียนอีกคะท่าน
จริงก็มีเจ้าของสวนกับคนผิดมีแค่นั้นนะครับ อ๋ออ๋อ
แล้วถ้าสมมุติเจ้าของสวนกับคนกรีดคือคนกรีดเป็นเจ้าของสวนเองอันนี้ยังไงคะ
ก็สามารถขึ้นในฐานะเจ้าของสวนแล้วก็กรีดเอง
แต่เวลาได้สิทธิ์คือได้สิทธิ์ได้สิทธิ์เดียวถูกไหมคะ

อันนี้เวลานับคือนับที่ตัวคน
ใช่ใช่เขาคือจริงแล้วของยางเนี่ยเขาขึ้นทั้งเจ้าของสวนและคนกรีด
มาตรการที่ให้ความช่วยเหลือที่ผ่านมาก็จะมีการแบ่งกัน
จะแบ่งระหว่างคนเจ้าของกับคนปีก
ถ้าเจ้าของสวนคนไหนที่กรีดเองเขาก็ได้ทั้งสองส่วนนั้นเป็นของเขา

แต่ว่าในส่วนของมาตรการที่เราช่วยโควิดเนี่ย
เราเอาข้อมูลของทุกหน่วยที่ขึ้นทะเบียนมาเพื่อจะไม่ให้ตกหล่น
แล้วเราก็ช่วยคนที่ขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร
เพราะฉะนั้นก็มันก็จะมีหลากหลายแล้วแต่ว่าหน่วยงานไหนจะขึ้น
เหมือนกับของผมเองนี่ของกระทรวงเกษตรเองเนี่ยหลัก
หลักคือกรมส่งเสริมการเกษตรกรมประมงกรมประสุทธิ์

กรมส่งเสริมการเกษตรขึ้นในในรูปแบบของครัวเรือนเกษตรกร
ซึ่งเวลามีมาตรการช่วยเหลือของรัฐอะไรต่าง
เขาจะระบุว่าต้องขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร
ในส่วนของกรมประสุทธิ์ก็จะขึ้นเป็นฟาร์ม
เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่บางทีในครัวเรือน
ถ้ามีสามฟาร์มแล้วก็มีเจ้าของฟาร์มมี
มีข้อมูลอะไรอะตามข้อกำหนดของของกรมประสุทธิ์
สามารถขึ้นเป็นทะเบียนขึ้นทะเบียนได้ก็จะขึ้น
กรมประมงก็เหมือนกันกรมประมงถ้าเป็นเลี้ยงสัตว์น้ำ
ต้องมีเงื่อนไขที่ต้องมีอะไรสัตว์น้ำขนาดโน้นขนาดนี้
แล้วก็ถ้าเป็นพวกที่ต้องขออนุญาตมีเรือประมงพื้นบ้านอะไรต่าง

จะมีลักษณะการขึ้นทะเบียนของกรยทเองก็เขาจะไปขึ้นทะเบียน
ตามกฎหมายของการยางแห่งประเทศไทยซึ่งจะมีกระบวนการขึ้นทะเบียน
ของสนอสำนักงานอ้อยและน้ำตาลเขาก็จะมีการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกอ้อย
ตามกฎหมายของสำนักงานอ้อยและน้ำตาล ค่ะ ของยาสูบก็เช่นกัน
ก็จะมีกระบวนการขึ้นทะเบียน ในการช่วยเหลือในภาวะโควิดรอบนี้เนี่ย
ในส่วนของภาคเกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่
อะไรอะกลุ่มที่ด้อยโอกาสกว่าคนอื่นนะ
เพราะว่าเขาเจอปัญหามาตลอดทั้งภัยแรงทั้งภัยน้ำท่วมต่างเนี่ย
ในส่วนของเกษตรกรเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ตกหล่นเราก็เลยแทนที่จะใช้บัญชี
เฉพาะกรมส่งเสริมกรมประมงกรมปศุสัตว์เนี่ย เราก็เลยเอาบัญชีของทุกหน่วย
คือการการใช้คนได้สิทธิ์ของยางพาราม
ไม่เหมือนกับครั้งอื่นที่เคยช่วยเกษตรกรยางพารามาใช่ไหมคะ

เพราะว่าอย่างครั้งเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันสรุปความจากที่ท่านประหลัดบอกก็คือว่า
อย่างสมมุติการช่วยเหลือพี่น้องยางพาราครั้งก่อนเนี่ย
คือคนกรีดและเจ้าของสวนต่อให้เป็นคนเดียวกันจะได้ทั้งสองสิทธิ
เรียนฟังมาได้ความแบบนี้ถูกป่ะคะ
จริงมันไม่เรียกว่าได้สองสิทธิ์ก็คือสิทธิ์เดียวนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าการช่วยเหลือที่ผ่านมาเนี่ยมันส่วนส่วนมากเนี่ยเป็นภัยพิบัติ

เพราะฉะนั้นสวนยางนี้ก็เขาผิดได้กี่กิโล
สมมุติว่าสวนยางนี้เขาผลิตได้สองกิโลแล้วเราช่วยเหลืออยู่เนี่ยกิโลละ
สองบาท เพราะฉะนั้นถ้าสวนนี้คนกรีดเองก็ได้สี่บาทไปเลย
แต่ถ้าสวนนี้เจ้าของสวนไม่ได้กรีดเองก็ที่ได้สี่บาทนั้นก็ต้องแบ่งให้ เจ้าของสวนสามบาท
หรือว่าให้คนสี่บาทหนึ่งอะไรเงี้ยมันมันจะเป็นการแบ่งผล แบ่งผล อะไรอะความช่วยเหลือที่รัฐให้กับ
ถ้าอย่างนั้นเรียกว่าแบ่งตามพื้นที่การปลูกอันนี้คือความช่วยเหลือไปตามพื้นที่การปลูกถูกไหมคะ
ไปตามไปตามผลผลิตทางการเกษตรได้รับผลกระทบนะฮะ
ส่วนว่าจะเป็นเจ้าของได้ทั้งหมดในฐานะคนกรีดด้วยหรือว่าจะต้องไปแบ่งกับคนที่เป็นคนรับจ้างกรีด
อันนี้แล้วแต่การบริหารเองแต่ว่าเวลาการช่วยที่ผ่านมาเนี่ยของยางพาราคือช่วยตามพื้นที่การเพาะปลูกจริงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่การช่วยเหลือที่ผ่านมาของเกษตรเกือบทุกเรื่องมันจะไปอิงกับเรื่องผลผลิต
แต่ว่าช่วยในโควิดเนี่ยมันเป็นการช่วยคนที่ได้รับผลกระทบนั่นคือมาช่วยเหมือนกับช่วยคนที่ทำอาชีพเกษตรกรด้วย

เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็หาเราเอาคนที่ขึ้นทะเบียนความเป็นเกษตรกรไว้กับทุกหน่วยเนี่ย
ก็เอามาเอามาให้เพื่อจะให้เขาได้รับสิทธิ์การเยียวยา
ได้ค่ะท่านท่านประหลัดเดี๋ยวขอพักโฆษณาแวบเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะค่ะท่านครับผม
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดี
ที่สุดของ ท่านประหลัดคะ

ค่ะท่านคะเดี๋ยวเราคงได้คุยกันวันถัดไปนะคะเราเราเสียเวลาในการต่อสายวันนี้เยอะมาก
อย่างนี้ค่ะท่านเท่ากับว่าคนที่เป็นเกษตรกรที่สังกัดทั้งเจ็ดกลุ่มที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
เรียนถามอย่างนี้เลยถามรวบคือตกลงจากการที่เคยขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานที่ตัวเองสังกัดมาเนี่ย
ขึ้นทะเบียนเพื่อรับเยียวยาโควิดต้องไปขึ้นใหม่ทุกคนไหมคะ
สำหรับคน ไม่ไม่ค่ะนี่หมายถึงว่าจากการที่เคยได้รับความช่วยเหลืออย่างเช่นเป็นรายพื้นที่รายครัวเรือนคือ
ไม่ครับคือวันนี้เนี่ยที่ผมได้เรียนคุณจอมขวัญไปว่า
ผมให้สสกรวบรวมของทั้งเจ็ดหน่วยงานมาครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ
และที่ยอดที่เราส่งไปให้กระทรวงการคลังแล้วเนี่ย ประมาณแปดล้านแปดล้านครัวเรือนแปดล้านรายเนี่ยนะที่ขึ้นทะเบียนเนี่ย
ซึ่งไปรอให้กระทรวงการคลังเขาตรวจสอบซ้ำซ้อนกับเรื่องเราไม่ทิ้งกันซ้ำซ้อนกับเรื่องประกันสังคมได้ตรงนั้นแล้ว
เพราะฉะนั้นชุดที่เขาเคยขึ้นทะเบียนแล้วขึ้นทะเบียนแล้วถูกตรวจสอบความถูกต้องนะคือขึ้นทะเบียนที่อัปเดตข้อมูลอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ หน่วยงานเนี่ย ค่ะท่าน
ตรงนั้นเราได้มาแล้วแล้วก็ แล้ว ทีนี้มันจะเหลือพวกที่ยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลแล้วก็ยังไม่เคยขึ้นทะเบียน เราจะให้เขาขึ้นทะเบียนจนถึงวันที่สิบห้า ให้เขา มาอัปเดตข้อมูลครับผม อ่า ค่ะ อ่า ค่ะซึ่ง ซึ่งเมื่อสักครู่ค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ถามท่านปลัดคือความหมายคือว่าอย่างเช่นเมื่อก่อนเอ๊ะเขาไม่เขาไม่ต้องขึ้นก็ได้อะอย่างเช่นยกตัวอย่างข้าวกันแล้วกันนะคะยกตัวอย่างชาวนาอย่าง เงี้ยคือแบบคือไม่ได้แปลว่าทุกคนที่ไปจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือในครั้งที่ผ่านๆมาในเรื่องอื่นเนี่ยนะ นะ
แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นโควิดนิยามต่อการได้รับความช่วยเหลือเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากการช่วยเหลือในทางเกษตรนะคะคำถามก็คือว่าคนที่ไม่ได้เคยขึ้นเพื่อได้รับสิทธิ์แบบเป็นของตัวเองไม่ได้อิงพื้นที่ไม่ได้อิงหัวหน้าครัวเรือนเจ้าตัวเนี่ยต้องไปไหมคะ คือยังไงเขาต้องขึ้นทะเบียนถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับ ทีนี้ การขึ้น ทะเบียนเนี่ยมันก็มีเกณฑ์มีหลักเกณฑ์อยู่ ในแต่ละหน่วย อะทีนี้ คำถาม ค่ะ ค่ะมีอันไหนที่ใหม่กว่าของเดิมที่เขาเคย

ยางกับคนที่กรีดถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่เจ้าของสวนกรีดเอง

ใช่ครับ

มือนกับครั้งที่แล้วที่เราบอกเราช่วยไร่ละพันค่ะ
ช่วยไล่ละพันถ้าสวนที่มีคนกรีดด้วยเจ้าของสวนด้วยเนี่ย
เขาก็จะแบ่งกันหกร้อยกับสี่ร้อยค่ะ
ทีนี้คนที่กรีดเองเขาก็รับไปพันหนึ่ง

พันนี้สมมุตินะคะสมมุติหนึ่งพันนี้เนี่ย
มันจะกลายเป็นว่าไม่ต้องแบ่งแล้วหนึ่งพัน
คือเจ้าของก็พันหนึ่งไปเลย
แล้วก็คนรับจ้างคือพันหนึ่งไปเลยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ เพราะว่ามันไอ้ตรงนี้เป็นการช่วยอ่าเพราะฉะนั้น
เกษตรกรคนที่มีอาชีพเกษตรกร
การขึ้นทะเบียนที่เคยผ่านมา
ใครเคยขึ้นแบบไหนขึ้นแบบเดิม

จริงไม่ได้การรับเงินได้เปลี่ยนไป
การช่วยเหลือครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือคนที่มีอาชีพเก
เพราะฉะนั้นคนที่สามารถคนที่ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรไว้กับหน่วยงานต่าง
ก็ได้รับการช่วยเหลือเพียงแต่ไม่ได้ไปอิง
แบบว่าเกษตรกรคนนี้มีเนื้อที่สามไร่จะได้เท่านี้
คนนี้มีหน้าที่ห้าไร่ได้เท่านี้คือได้เท่ากันหมด
ค่ะ ทีนี้ค่ะประหลัดค่ะเดี๋ยวเราขอนัดท่านไว้
เดี๋ยวหลังรายการโปรดิวเซอร์จะคุยกับท่านประหลัดต่อนะคะ
วันนี้เราเสียเวลากับการต่อสายมากยังไงขอบคุณประหลัดช่วงนี้ก่อนนะคะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
พี่น้องเกษตรกรคะเดี๋ยวรอค่ะวันถัดไปเราจะยังคุยกับปลัดของกระทรวงอยู่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับ
รายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ